ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเหตุการณ์ชายคนหนึ่งที่ลบบุรีเนี่ย
คลั่งยาอีกแล้วค่ะนะยาเสพติดยาบ้าเนี่ย
แต่ทีนี้เนี่ยไปขอเงินแม่ซื้อเหล้าเพิ่มอืม
แม่ก็ไม่ให้อลวาดอย่างหนักอยู่ที่บ้านนะฮะ
ตำรวจต้องมารองับเหตุนะครับแต่กว่าจะได้ตัวเนี่ยโอ้โห
ยากเย็นแสนเข็นเหลือเกิน ค่ะ

ผมให้ตำรวจออกเลย พวกพี่ออกด้วยเชื่อมเถอะ วาง วางวางวางวาง วางวางวาง กดค้างไว้กดค้างไว้ ค้างไว้ค้างเลยค้างเลย เข้าไปค้างเลย โดดล่างเหรอ โดดโดดโดดโดดโดดโอ้ตรงไหนตรงไหน ระวังแก้ว
บาทนะ ลงน้ำลงน้ำ น้ำกินน้ำใจเย็นไม่เป็นไร

ในคนนี้ชื่อชื่อเป้นะครับท่านผู้ชมครับ
คลุมคลั่งอารวาสอยู่ในบ้าน

โดยทีนี้ก็ยากในการที่จะเข้าไปถึงตัว
แม่โทรไปหาตำรวจบอกบ้านอยู่ที่ตะมนต์ท่าแคร์อำเภอเมืองลบบุรี
มาช่วยหน่อยลูกชายเนี่ยคลั่งยาบ้าอารวาสใหญ่เลย

ตำรวจกับกู้ภัยเข้าไม่ถึงตัวฮะ
ยืนอยู่ด้านบนแล้วบันไดมันแคบด้วย
คือตอนที่พยายามจะขึ้นไปเนี่ยเอาไม้งามขึ้นไปเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงตำรวจเนี่ยยิงปืนไฟฟ้าใส่
เชื่อไหมนัดแรกเนี่ยยิงไปเนี่ย
เป้ปัดทิ้งฮะ โอ้โห
ยิงอีกนัดที่สองยิงไม่โดนนะฮะ

เออ พอเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยลุกไล่ขึ้นไปถึงด้านบน
เป้กระโดดออกทางหน้าต่าง
กระโดดหนีไปเลยนี่จากชั้นสองของบ้าน

สุดท้ายนู่นฮะ ไปสงบอยู่ริมคลอง
หมดเรี่ยวหมดแรง ตำรวจก็เลยรวบตัวไว้ได้

คือแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยความจริงบ้านหลังนี้อยู่คนเดียว
สภาพบ้านก็อย่างที่เห็นนั่นเละเทะนะ
สายไฟไม่มีสักเส้นลูกชายเนี่ย
ตัดสายไฟลอกเอาทองแดงไปขายซื้อยาบ้ามาเสพจนหมด

ถามว่าเคยพาไปรักษาไหม
แม่บอกเคยไปไปหลายครั้งด้วยไม่หายสักที
ออกจากสถานบำบัดมาก็เสพยาบ้าเหมือนเดิม
ก่อนจะเกิดเหตุครั้งนี้เนี่ยมาขอเงินแม่ซื้อเหล้า

ตัดออกมาลอกเอาทองแดงเอาไปขาย คือวันนี้เราไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อีกครั้ง
ก็ไม่ได้เจอใครแล้วครับเพราะว่าเป้ก็ถูกคุมตัวไปแล้วคุณแม่ก็บอกไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว แต่กำนันใน ค่ะ
พื้นที่เนี่ยบอกว่าในเป้เนี่ยความจริงเนี่ยคือพ่อกับแม่เขาก็เคยอยู่ที่นี่แต่หลังก็ต้องออกไปอยู่ที่อื่นแล้ว

ที่เห็นคลั่งเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในบ้านตัวเองพักหลังเนี่ยอาการหนักขึ้น

ไม่อยู่ด้วยแล้วเห็นไหมย่าขึ้นรกไปหมดเลย จะอยู่ยังไงไหวอะคุณอยู่ไหมล่ะ
แต่ทีนี้มันลำบากเพื่อนบ้านไงอ๋อ วันนี้คลุ้มคลั่ง
อีกก็ต้องแจ้งตำรวจมาตำรวจก็เอาไปบำ